เกิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างแห่งหนึ่งย่านราชประสงค์ค่ะ
แฟนเป็นผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิง
และในช่วงที่ทำร้ายร่างกายอยู่มีรอปภอยู่แถวนั้นด้วย
แต่รอปภไม่ได้ช่วยเหลืออะไรค่ะ
เดินหนีไปเลยนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เขาถ่ายคลิปเอาไว้รวมถึงพยายามเข้าไปช่วยด้วย

เออทุบผู้หญิงอะ
เขาพยายามเข้าไปช่วยก็คือปล่อยให้ฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนของเขาเนี่ย
ไปช่วยส่วนตัวผู้หญิงก็คือยืนถ่ายคลิปอยู่
แล้วผู้หญิงเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานี้ชั้นสี่ประตูทางเข้าจากลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านราชประสงค์
ไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เขาทะเลาะกันเรื่องเรื่องอะไร
แต่ทนไม่ได้ที่ผู้ชายทุบผู้หญิงอย่างรุนแรงหลายครั้ง
ขณะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะจุดตรงนั้นทางซึ่งมันเป็นทางเข้าออก

แต่รอปภเขาก็ยืนดูเฉย
ไม่ได้เข้าไปห้ามอะไรไม่ได้เข้าไประงับเหตุ
ถ้าตัวเองกลัวทำไมไม่วิทยุเรียกรอปภคนอื่นมาช่วยระงับเหตุล่ะ
ทำไมถึงเดินหนีเธอก็บอกแบบนี้
จนทำให้ตัวเธอเองกับแฟนเนี่ยคนหนึ่งถ่ายคลิปคนหนึ่งเดินเข้าไปห้าม
ชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปชื่นชมในการทำความดีของแฟนคู่นี้
ก็คือผู้หญิงผู้ชายที่เข้าไปขวาง
ที่ผู้หญิงในคลิปจะถูกซ้อมมากกว่านี้
คือตอนที่เข้าไปถึงเนี่ยก็เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับหลายทีแล้วนะคะ
แต่ส่วนหนึ่งเตือนเหมือนกันคนที่เข้าไปห้ามแบบนี้ระวังนะ
เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เข้าไปห้ามคนที่ทะเลาะกัน
สามีภรรยาเขาทะเลาะกันแล้วพลเมืองดี ถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองที่ประตูน้ำ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยบางคนคิดว่าเรื่องผัวผัวเมียเมียอย่าไปยุ่ง อันนี้ความคิดแบบนี้ผิด
คือเราต้องหาทางในการช่วยเหลือเขาแต่ก็ต้องระวังความปลอดภัยของตัวเองด้วย
พลเมืองดีอะนะ ลองหาวิธีที่จะเข้าไปช่วยจะช่วยเหลือได้อย่างไรนะคะ พูดถึงเรื่อง